การเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่จะถึงนี้
เราทุกคนจะได้บัตรเลือกตั้งเพียงแค่ใบเดียวเท่านั้น
หลายคนยังงงอยู่ว่าอ้าวถ้ามีบัตรใบเดียวเลือกสอสอเขต

สูตรนี้คำนวณอย่างไรคะแนนมาจากไหน
ติดตามได้ในไทยรัฐคู่มือเลือกตั้งค่ะ การเลือกตั้งครั้งนี้ สสมี ห้าร้อย คน แบ่งเป็นสสแบบแบ่งเขต สามร้อยห้าสิบ คน และสสบัญชีรายชื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน โดยคะแนนผู้สมัครสสเขตทุกคนของพรรคการเมือง จะถูกนำไป
รวมแล้วมาคำนวณหาสอสอแบบบัญชีรายชื่อ
พรรคขนาดใหญ่อันดับหนึ่งได้สสเขตมากเท่าไหร่
โอกาสการได้สอสอบัญชีรายชื่อจะลดลงมากเท่านั้น
ส่วนพักขนาดกลางพักขนาดเล็ก
แม้จะได้สอสอเขตไม่มากหรือสอบตกทุกเขต
แต่โอกาสจะถูกเติมเต็มด้วยระบบจัดสรรปันส่วนผสม
สมมุติว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มีสี่พักการเมืองลงแข่งขัน
ส่งผู้สมัครครบทุกเขต ได้คะแนนรวมกันทั้งหมด สามสิบห้า ล้านเสียง
หนึ่ง นำคะแนนรวมทั้งประเทศที่พรรคการเมืองทุกพรรค
ส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อ
ได้รับจากการเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้งหารด้วย ห้าร้อย
สอง นำผลลัพธ์ตามข้อ หนึ่ง ไปหารจำนวนคะแนนรวมทั้งประเทศ
ของพรรคการเมืองแต่ละพรรคที่ได้รับจากการเลือกตั้ง
จำนวนที่ได้รับให้ถือเป็นจำนวนสอสอที่พักการเมืองนั้นจะพึงมีได้
ข้อ สาม นำจำนวนสสที่พรรคการเมืองพึงจะมีได้ตามข้อ สอง
ลบด้วยจำนวนสอสอแบบแบ่งเขตทั้งหมด
ที่พรรคการเมืองนั้นได้รับเลือกตั้งในทุกเขต ผลลัพธ์คือ
จำนวนสสแบบบัญชีรายชื่อที่พรรคการเมืองนั้นจะได้รับ
ข้อ สี่ ถ้าพรรคการเมืองใดมีผู้ได้รับเลือกตั้งเป็นสสแบบแบ่งเขต
เท่ากับหรือสูงกว่าจำนวนสอสอที่พักการเมืองนั้น
จะพึงมีได้ตามข้อสอง
ให้พักการเมืองนั้นมีสอสอตามจำนวนที่ได้รับจากการเลือกตั้งแบบแบ่งเขต
และไม่มีสิทธิ์ได้รับการจัดสรรสอสอแบบบัญชีรายชื่อ